เช้านี้ไปใส่บาทเอาบุญมาฝากด้วย

สาธุคืออนุโมทนาบุญครับนะฮะ
ท่านบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะแต่งผีสาวไปลอยทะเล

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นผ่านไลน์หน้าจอมาได้นะฮะ
แต่ที่สาธุอีกอย่างก็คือไปสาธุไอ้ไข่
เพราะว่าหลายคนไป ไปขอไว้แล้วก็ได้รับโชคนะคะ
ทีนี้ก็ต้องไปแก้บนกับไอ้ไข่ตามสถานที่ต่างกันหน่อย
พาไปคุณผู้ชมไปดูนะคะว่ามีที่ไหนกันบ้าง
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่วัดท่าคล้อตะบนวังบัว
อำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชร

หลังคณะกรรมการวัดเขามีการจัดหาช่างไม้มาแกะสลัก
ไม้จากต้นคูณนะคะเป็นรูปหุ่นนี่เลยค่ะ
ไอ้ไข่สูงเนี่ยหนึ่งเมตร
บรรจุหุ่นไอ้ไข่ขนาดเล็กที่อัญเชิญมาจากนครศรีธรรมราช
ลงไปในไม้ต้นคูณนี้ด้วย
ใช้เวลาแกะสลักจนแล้วเสร็จเจ็ดวันเท่านั้นค่ะ
เนื่องจากว่าชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่เขาเรียกร้องอยากให้นำไอ้ไข่มาไว้ที่วัดแห่งนี้ด้วยเหมือนกัน
ทีนี้พอนำมาไว้แล้วทุกคนก็แวะเวียนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
ตอนนี้ทางวัดกำลังสร้างโบสถ์อยู่นะคะ
หากมีใครรับโชครับทรัพย์กันไปแล้วก็อยากให้มาร่วมสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จไปด้วยกันด้วยเหมือนกัน
พอชาวบ้านรู้นะคะว่าที่นี่เนี่ยมีหุ่นแกะสลักไอ้ไข่เสร็จแล้วก็พากันมาส่องเลขเด็ดทั้งวันเลยนะคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เนี่ยค่ะเมื่อสักครู่เขาล้วงไปในไหเสี่ยงโชคแล้วก็ได้เลขขึ้นมาเห็น ไหมคะครับ
ผัดกันล้วงผัดกันหยิบลูกปิงปองขึ้นมาคนละลูกสองลูกเอามารวมกันจนได้เลขสมใจค่ะ
เนี่ยก็โชว์กันนะคะ แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายเหมือนกันก็ได้เลขมาเหมือนกันนะคะแล้วก็นำเลขไปเสี่ยงโชคหวัง
รวยกันยกหมู่บ้านนะคะค่ะเดี๋ยวรอลุ้นโชคกันต่อ อืมครับ
ไปที่วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกล้าตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานอุดรธานีกันบ้าง
เขาทำพิธีบวงสวงใหญ่ค่ะพร้อมกับมีการฉลองห้าวันห้าคืนเลย
เมื่อวานนี้ชาวบ้านเดินทางมาจากทั่วสารทิศร่วมพิธีบวงสวงใหญ่ขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่
พิธีนี้จัดระหว่างวันที่สามสิบตุลาคมถึงสามพฤศจิกายนนี้นะคะ
ในงานก็มีการแสดงเชิดสิงโตค่ะมีมหรสบสมโพธิไอ้ไข่ตลอดห้าวัน
โดยมีหมอพรามโคกพระเจดีจังหวัดนครปฐมเดินทางมาทำพิธีให้
และมีพระมหานันทพรอานันโทเจ้าอาวาสวัดศรีทรงธรรม
และเจ้าอาวาสวัดดังอีกสี่รูปร่วมพิธีบวงสวง
พอทำพิธีเสร็จนะคะน้องน้ำเพชรชุติการหรือว่าน้องแอน
สาวอบตนวลทองอิ่มรำถวายไอ้ไข่เพื่อเป็นการแก้บน
แล้วก็จุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดล่ะค่ะ
ที่จะดูเลขเด็ดปลายประทัดด้วยส่วนขันน้ำมนต์ในพิธีบวงสวง
ก็ส่องกันเนืองแน่นเช่นกันค่ะ ครับ
ส่วนที่วัดคลองสองที่ตำบลแปลงยาวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
คุณเรียมชูเมืองอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแม่ค้าสลากินแบ่งรัฐบาล
ที่ขายสลากอยู่ในวัดได้มาแก้บนไอ้ไข่ครับ
หลังจากงวดที่ผ่านมานำสลากินแบ่งรัฐบาลมาขาย
แล้วก็ลูกค้ามาซื้อจนเกลี้ยงแผง
แล้วก็ยังให้โชคให้ลาบรับทรัพย์ได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะครับ
ส่วนลูกค้าที่ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลไป
ก็ถูกรางวัลกันหลายคนนะครับ
รวมถึงนายทุมอยู่เป็นสุขอายุห้าสิบสามปี
พนักงานโรงงานแห่งหนึ่งที่ถูกรางวัลที่๓
หลังจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปจากแผงของนางเรียม
ซึ่งก็เดินทางมาแก้บนไปแล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็เดินทางมาขอโชคขอลาบ
แล้วก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากแผงของนางเรียมเหมือนเดิมเลยนะฮะ
โดยนางเรียมได้แก้บนเส้นไหว้น้ำแดงชุดทหารให้ไอ้ไข่

ซึ่งจะนำเลขหางประทัดไปซื้อเลขเก็บไว้

ในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
นางสาวรานีผึ่งวิไลเลิศอายุสี่สิบปี

ก็เดินทางไปแก้บนไอ้ไข่สามนครวัดสว่างอารมณ์
และมีการนำประทัดหนึ่งแสนนัดไปจุดแก้บนด้วยนะคะ

โอ้โหเสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วเลยนะคะ
ก็สร้างความฮือฮาให้กับคนที่เดินมาทำบุญกัน
นางสาววรานีเขาบอกว่าเขาเดินทางมาแก้บนประทัดแสนนัดเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามาขอพรกับไอ้ไข่
เรื่องของการค้าธุรกิจก็ให้ประสบผลสำเร็จ
ติดต่อเรื่องการงานการเงินให้คล่องตัวค่ะ
ทีนี้พอกลับไปบ้านสัปดาห์เดียว
ปรากฏว่างานเข้ามาต่อเนื่องการเงินก็คล่องตัวขึ้น
คือเรียกได้ว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นเป็น อย่างดี เล่าให้ฟังเลยค่ะว่า เราได้โชค หรือว่าเรื่องอะไร บ้าง อะคะ

เดินทางกลับมาแก้บนดั่งที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้
สำหรับหางประทัดเนี่ยนะคะก็ได้เลขด้วยสามตัว

ก็เอาไปเสี่ยงโชคกันตามระเบียบนะคะ
เมื่อวานนี้ยังมีนางยุภาเอี่ยมสุกอายุสี่สิบปีด้วยนะคะ
เขามากระซิบข้างหูขอพรจากน้องก้าวเลิฟ

แล้วก็มีการแลกธนบัตรครั้งนี้ก็ได้เลขลงท้ายไปสามตัว

ทางวัดก็มีการจัดงานลอยกระทงด้วย
แล้วก็เชิญชวนให้ไปร่วมอาบน้ำในคืนวันเพ็ญ
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ